วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก่อนที่จะมีการลงมติในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่าดูเหมือนว่ากระแสโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีนั้น

หลังจากที่ท่านนายกเนี่ยออกมายืนยันนะคะ
ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของสามต่อค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งไม่ว่าจะถูกตียังไงก็ไม่แตก
ท่านบอกว่าเสมือนพี่น้องท้องเดียวกันค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็ยังกล่าวถึงความเคลื่อนไหว

เลขาธิการพักพลังประชารัฐด้วยนะคะว่า

ผู้ใหญ่จะไปมีเรื่องอะไรกับเด็กได้ยังไงนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกซ้ำไปว่า
แต่ถ้าวันหนึ่งเด็กมีปัญหากับผู้ใหญ่จะทำยังไงคะ

พลเอกประยุทธ์ตอบว่าเดี๋ยวผมแก้เอง

ใครที่เข้ามาแล้วบอกได้ครับพี่ดีครับผม

คนแบบนี้ไปไกลไม่ให้โต

ก็คือพี่ใหญ่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้เดินทางเข้ารัฐสภานะคะมีร้อยเอกธรรมนัฐรอรับค่ะ
พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันนะคุณณัฐพงศ์
ท่านบอกว่าปัญหาในพักไม่มีอะไรนายกไปผมก็ไป
ผู้สื่อข่าวถามย้ำอีกถ้านายกไปก็พร้อมไปด้วยกันใช่หรือไม่
ถามซ้ำ ถามย้ำไปพลเอกประวิตรก็ตอบกลับมาบอกว่าเออท่านก็ตอบแบบนี้นะคะ
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวบอกเดินทางออกจากรัฐสภาช่วงบ่ายสามโมงนะคะ
ท่ามกลางกระแสข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรได้นัดหมายกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
เพื่อเคลียร์กันครั้งสุดท้ายก่อนวันโหวตค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะ
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะกราบขอโทษพลเอกประยุทธ์ต่อหน้าพลเอกประวิตรด้วยค่ะ
ทีนี้เราไปดูความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายวิสานเตชะธีรวัตรสสพักเพื่อไทย
กล่าวหา ว่านายก รัฐมนตรี จ่ายเงินให้ส สคนละห้า ล้านบาท ระหว่างการ อภิปรายไม่ ไว้ วางใจ เนี่ยค่ะ แต่เมื่อไม่ได้ ก็ยกเลิกอีกครับ แล้ว ก็กลับมาใช้e-bidding อีกแล้วมีการ ถู กร้อง เรียนว่ามีกา
เรื่องนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่ามอบให้ฝ่ายกฎหมายเตรียมฟ้องดำเนินคดีแล้วนะคะ
ส่วนนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ตั้ง
คณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเหมือนกัน
เพราะว่ากระทบกับภาพลักษณ์ของสภา
ซึ่งก็จะมีการขอความร่วมมือให้นายวิสานให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศศึกซักฟอกในวันนี้ค่ะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
วันนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจงกรณีที่มีการอภิปราย
กล่าวหาว่าประพฤติตัวเสเพลและเข้าไปในแหล่งอบายมุก
จนเป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์ทองหล่อนะคะ
ซึ่งนายศักดิ์สยามก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นต้นต่อของการแพร่ระบาด
และตอน ที่ไปกิน ข้าวก็ดื่ม นมเย็น ค่ะ ที่อภิปรายเรื่องนี้ว่า ขณะนี้เนี่ย มีคดี เวลานั่งรับประทานท่านดูสิครับ ผมทานอะไร เครื่องดื่มที่ผมดื่มเนี่ย เป็นนมเย็นนะครับ ถ้ากินนมเย็นแล้วเนี่ย
เพล ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่เคยไปในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดแน่นอน
เป็นเรื่องปกติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

แล้วพักผ่อนในเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการ

คนจะไปร้องเพลงไปหัดร้องเพลง

ชนใดไม่มีดนตรีการ
ส่อสันดานว่าอะไรครับ อะตัดมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเต็มๆแล้วไป

หวังใช้ประกอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีคือเตรียมพร็อพมาเต็มที่

แต่ปรากฏว่า ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่ออยู่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพักค่ะ
ที่วันนี้ไม่มีอุดมการขายความเป็นพักเก่าแก่

แต่ก็ยืนยันนะคะว่าตัวเขายังไม่คิดที่จะออกจากพักเพื่อไทย
และไม่ต้องไล่ถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวไปเอง

ก็วืดนิดหน่อยเพราะไม่มีชื่อนะคะ